คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องราวดีกันบ้าง

เพราะว่าเป็นช็อตเสียอาการของแม่แอฟทักษะออน

สวยแบบว่าเก็บอาการไม่อยู่นะ
รวมไปถึงเพื่อนดาราที่มาออกงานด้วยกัน

แต่ไปมาต่อบอกเลยว่าโกยได้โกยครับพี่

อาจจะเป็นยังไงไปดูคลิปกันก่อนค่ะ

ฉันว้าวอนเธออยู่เธออย่าเพิ่งไปเออ

เฟรมถ่ายรูปคู่ของแม่แอฟกับน้องต่อธนภพค่ะ

แอฟจะต้องมาตอบคำถามกับพี่นักข่าว

งานหน้าเดี๋ยวจะมาตอบคำถามเรื่องคนคุยแล้วกัน

นักข่าวมารอกันเพียบในงานนี้คุณผู้ชมนะ
ส่วนน้องต่อเห็นว่าอัพหน้าที่ตัวเองเสร็จแล้ว

ปล่อยให้แม่แอฟรับมือกับพี่นักข่าวไปเลย

อ้าวไหนบอกสัญญากันไว้ว่าจะช่วยกันตอบไง

อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้

ต่อกันที่ประเด็นที่ต้องเคลียร์ของแม่แอฟหน่อยละกันค่ะ
เอาเรื่องสดร้อนก่อนแล้วกันกับการร่วมเฟรมครอบครัว

รวมไปถึงคุณสงกรานคุณพ่อของน้องปีใหม่

มันเป็นธรรมชาติก็ครอบครัวนานทีเจอกันนะคุณผู้ชมเนาะก็ถ่ายรูปลงแบบนี้
คุณสงกรานอีกก็ปล่อยตามธรรมชาติไปเลย

เจ้าตัวก็ให้โอกาสบอกเพิ่มเติมว่า
หน้าที่ความเป็นคุณพ่อคุณแม่ของทั้งคู่เนี่ย
ทำได้ดีไม่มีขาดตกบกพร่อง
อย่างที่หลายคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ

เรื่องการตอบคำถามของเรื่องคนคุยนี่แหละคุณผู้ชม
มีตำนานบทใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้
รวมไปถึงละครเรื่องแค้นใกล้จะลาจอเต็มทีแล้ว
แอฟมีสิ่งหนึ่งอยากจะฝากไปถึงพี่แอนทองประสมด้วย

ไม่น่าเชื่อว่าคำพูดนี้จะออกมาจากปากแอปทักษะออน
ก็ฝากตามชื่อเรื่องเลยค่ะ
ตามชื่อเรื่องคือแค้น เออ คืนพี่แอ
แอฟไม่ได้พูด
มีเพื่อนสนิทหลายคนตอนนี้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าที่หนึ่งในใจก็ต้องมีคนเดียว

พอมาถึงจุดนี้แอฟรู้สึกว่ามันหลายอย่าง
คืองานก็เยอะเวลาน้อย
ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่แอฟอยากทำอะไรก็ทำแล้วค่ะ
ตอนนี้หมายถึงว่าก็ใช้เวลากับเพื่อน
ค่ะ อย่างคนที่เป็นที่หนึ่งในใจนี่เขา fulfill เราแค่
ไหนคะพี่แอฟในเรื่องของกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเล่าที

คือถ้ามันใช่นะคะ อ่า ยังไงนะ

จากเป็นคนคุยเลื่อนมาเป็นคนคุยที่หนึ่งในใจ

แต่คนนี้เป็นคนที่หนึ่งที่หนึ่งในใจ
อันนี้แซวเล่นนะแม่แอฟแม่แอฟอาจจะไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้น

ส่วนที่ฝาก ค่ะ พิเศษขึ้นมานิดนึงก็แล้วกัน
ฝากถึงพี่แอนก็คือว่าละครเรื่องแค้น

พี่แอฟเนี่ยเขาต้องแบบว่าเล่นแบบบทบาทดราม่าเยอะ

ก็เลยแบบว่าเหมือนเรื่องนี้เหนื่อยก็เลย

แต่ใดก็แล้วแต่พี่แอฟสวยมาก จริง